มาตรวจสอบเรื่องของสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดต่างกัน

ยังคงมีคำเตือนเรื่องของฝนตกหนักต่อเนื่อง

ไปดูที่สุราธานีนะครับ
แล้วก็ภาคใต้ที่คลองอีปัน

สถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำโครงการส่งน้ำ
และบำรุงรักษาคลองศรียัดอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา
พบว่ามีปริมาณน้ำสะสมไหลเข้าอ่างเก็บน้ำ

ทำให้มีน้ำในอ่างขณะนี้กว่า สองร้อยยี่สิบสอง ล้านลูกบาทเมตร
หรือว่าคิดเป็นร้อยละห้าสิบสามของความจุอ่าง
โดยอ่างเก็บน้ำสามารถรับน้ำได้มากถึง สี่ร้อยยี่สิบ ล้านลูกบาทเมตร
อ่างเก็บน้ำนี้ก็เลยยังไม่น่าเป็นห่วงนะครับ
ขณะเดียวกันหลังจากฝนตกหนักต่อเนื่องในช่วงนี้
ทำให้ชาวบ้านต่างพากันออกมาหาปลาตามแบบวิถีคนท้องถิ่น
ซึ่งก็มีปลาตะเพียนปลาเนื้ออ่อนแล้วก็มีปลาขาวจำนวนมากนะครับ
อันนี้ที่ฉะเชิงเศร้านะ
ทีนี้ขึ้นเหนือไปดูที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
เพราะว่าช่วงบ่ายเมื่อวานฝนตกลงมาหนักตกมาเยอะเหลือเกินค่ะ
ก็เลยทำให้น้ำท่วมถนนหลายสายที่อยู่บนพื้นที่รุ่มแบบนี้นะคะ
เพราะว่าท่อระบายน้ำมันอุดตัน
โดยเฉพาะถนนราชดำเนินบริเวณหน้าสถานีตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่
แล้วก็ถนนจ่าบ้านเนี่ยน้ำท่วมจนมาถึงทางเท้าเลยนะคุณผู้ชม
นักเรียนนักศึกษาเขาก็ต้องถอดรองเท้าแล้วก็เดินลุยน้ำกลับบ้านค่ะ
รวมถึงน้ำก็ยังเอ่อล้นไปท่วมลานจอดรถ
ของสถานีตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่ด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ
ก็แจ้งเตือนว่าช่วงวันนี้จนถึง สิบห้า สิงหาคมหลังวันแม่เนี่ยนะคะ
ก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตก
ดังนั้นก็ขอให้ประชาชนระวังผลกระทบที่เกิดจากฝนตกหนัก

ครับคุณผู้ชมครับไปดูพื้นที่จังหวัดสุราธานีกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าพื้นที่จังหวัดแห่งนี้ถือว่าเป็นพื้นที่รับน้ำมาจากหลายจังหวัดคุณ
ไม่ว่าจะเป็นจากนครศรีธรรมราชจากกระบี่แล้วก็พังงาด้วยนะครับ
โดยระดับน้ำในคลองอีปันที่รับน้ำมาจากจังหวัดกระบี่
ตอนนี้น้ำเอ่อล้นตลิ่งส่งผลให้พื้นที่ตำบลไซขึง
แล้วก็ตำบลอีปันของอำเภอพระแสงได้รับผลกระทบ
โดยมีน้ำท่วมบ้านเรือนแล้วก็ถนนภายในหมู่บ้าน
รวมถึงพื้นที่ทางการเกษตรนะครับ
ด้านกำลังทหารจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก เข้าช่วยเหลือชาวบ้าน
เคลื่อนย้ายรถจักรยานยนต์และข้าวของต่างไปไว้บนที่สูงแล้ว
ซึ่งหากไม่มีฝนตกซ้ำคาดว่าระดับน้ำในทุกจุด

ขณะที่ชาวบ้านในอำเภอพนมก็ยังได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
ระดับน้ำจะลดลงแต่มวลน้ำตอนบนยังไหลลงสู่ตอนล่าง
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้เข้าช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะครับ
ที่สุราธานีนี้ก็มีการเตือนกันสามอำเภอเลยนะฮะ
ก็คืออำเภอพนมอำเภอชายบุรีแล้วก็อำเภอท่าชนะนั่นเอง
ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่รับน้ำจากสามจังหวัดใกล้เคียงนะครับ
ส่วนภาคอีสานครับไปที่จังหวัดกาลสิน
หลังจากที่เขื่อนลำเปล่าได้เพิ่มการประบายน้ำ
จากวันละ สิบ ล้านลูกบาทเมตร เป็นวันละ สิบห้า ล้านลูกบาทเมตร
เป็นตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ
แล้วก็จะยังคงระบายน้ำในระดับนี้ต่อไปจนถึงสิ้นเดือน
เพื่อรักษาระดับน้ำให้ต่ำกว่าเกณฑ์
อาจจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ท้ายเขื่อน ห้า อำเภอได้
ได้แก่อำเภอเมืองอำเภอยางตลาด
อำเภอกรรมรสัยอำเภอคล้องชัยแล้วก็ที่อำเภอร่องคำ
โดยช่วงนี้ยังพบว่ามีฝนตกในพื้นที่
และอาจทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้น
ทางจังหวัดนะครับได้มีการกำชับให้ผู้เกี่ยวข้องเฝ้าติดตามสถานการณ์
น้ำในลำน้ำเปล่าแล้วก็ลำน้ำผ่านอย่างใกล้ชิด
ซึ่งยังสามารถรองรับการประบายน้ำจากเขื่อนลำเปล่า
แล้วก็เตรียมความพร้อมสำรวจพื้นที่เปราะบาง
จุดเสี่ยงแล้วก็มีการจัดเวรยามเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครับ